เหนือสิ่งอื่นใดถ้าวันนี้จะพาบุตรหลานน้องหนูไปเที่ยว

เดี๋ยวปีนป่ายขึ้นไปแล้วก็พัดตกเหมือนที่ลำปาง
คุณผู้ชมเด็กน้อยคนหนึ่งพลัดตกรูปปั้นสัตว์
ลงมาหัวแตกแต่น้องเขากลัวไม่ยอมให้ทำแผลครับ
เพลงนี้ไปอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ปกติเนี่ยเด็กเจ็บก็ต้องร้องแงแงเสียงดังแต่นี่ร้องมาเป็นเพลง
นอนคว่ำอยู่แต่ร้องเพลงทรงยังแบดแต่สะอึกสะอื้นนะ
คือเหมือนกับว่าจะพยายามทำแผลให้น้อง
เขาก็พยายามแบบว่าช่วยกันคุยช่วยกันพูดว่า

เจ้าของเพลงเขาถึงภูมิใจมาก
ที่เพลงเขาสามารถเข้าไปอยู่ในใจของเด็กได้

แล้วล่าสุดเนี่ยศิลปินสองคนของเปเปอร์เพลนเนี่ย

น้องเจ็บขนาดนี้ยังนอนร้องเพลงนั้นอยู่เลย
สุดยอดนี่คือน้องพายุเด็กอนุบันสอง
โรงเรียนวัดพระเจ้านั่งแท่นที่ลำปาง
คือเขาไปร่วมกิจกรรมแล้วเขาพัดตกรูปปั้นเสือจนหัวแตก
นะฮะนี่ไอ้รูปปั้นเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหรอ

น้องงอแงไม่เอาไม่เย็บแผลมันเลาะมันเจ็บมันนู่นอย่างนี้คุณผู้ชม
นะฮะหมอเลยอะร้องเพลงซิอยากร้องเพลงอะไร
น้องก็ร้องเพลงเมื่อกี้ขึ้นมาเขาว่าอย่างนั้น
โดยที่หยุดร้องไห้แล้วก็ร้องเพลงตอนแรกร้องไห้อยู่เพราะเจ็บ
หลังจากนั้นพอเออน้องลืมความเจ็บปวดเพราะไปร้องเพลงทรงอย่างแบด
อ้าวแล้วก็เลยเย็บแผลได้นะฮะ
เขาบอกว่าสุดท้ายนะน้องก็บอกว่าอุ๊ยทำไมเจ็บเหมือนมดกัดเลยอะ
เออเพลงส่งอย่างแบดมันทำให้
มันทำให้น้องเขาแบบลืมความเจ็บปวดไปได้อันนี้ก็เออ
มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะฮะ
เอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
มันมีเด็กหนูนะที่เขาเป็นผู้ป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
แน่นอนเขาก็ไม่สามารถที่จะออกมาไปร่วมกิจกรรมวันเด็กได้ครับ
ทางโรงพยาบาลก็อ้าวเราต้องช่วยกันทำให้เด็กเขาแบบว่ามีความสุขใช่ไหม
โรงพยาบาลพังงาครับคณะแพทย์พยาบาลต่างร่วมใจกันที่เห็นในแพทย์พยาบาลนะ
แต่งชุดแฟนซีพาเด็กที่รักษาตัวอยู่ที่ตึกเด็กเนี่ยออกมา
ออกมาเปลี่ยนชุดนิดนึงแล้วก็ไปเนี่ยเดินขบวนกัน เดินขบวนกันนะ
แล้วก็คนที่ไม่สบายก็ไปร่วมกัน
แล้วก็เอาของไปมอบให้กับเด็กที่เขารักษาตัวอยู่ตามเตียงพยาบงพยาบาล

ถึงแม้ว่าจะป่วยก็มีคนมายงมาเยี่ยมอะไรกันไป
อันนี้แดดจังกึมไปเยี่ยม
มัดจุกอันนี้นี่คุณหมอนะฮะ

คุณหมอคุณพยาบาลแปลงกลายเป็นตัวการ์ตูนต่าง

มีตุ๊กตงตุ๊กตาของเล่นเครื่องเขียนสร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับเด็กที่ป่วยนะครับ

นะจะได้มีแรงในการสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่อไปนะครับ
อันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวจบข่าวเรานะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นั้นดูข่าวไปแต่งตัวให้ลูกไปเตรียมพร้อมพาลูกไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ใช่แล้วอย่างแน่นอนวันนี้สถานที่ต่างคนเยอะนะคะ
คุณผู้ชมก็ระมัดระวังการพลัดหลงกับลูกกันด้วย
แนะนำบางท่านเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลย
ใส่ไว้ในกระเป๋าลูกแล้วก็แบบคอยย้ำคอยเตือนลูกว่าถ้าหลงกันเมื่อไหร่ให้ไปหาผู้ใหญ่
ให้บอกผู้ใหญ่ว่าติดตามกันตรงนี้ติดต่อกันตรงนี้
อันนี้ไม่น่าจะหลงทางดูแล้วน่าจะหลงเธอ
ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะคะเตือนใจนะคะก็
น้องเองก็ต้องคอยบอกลูกเราเนอะอย่าเดินหนีกันเนอะ
คอยจูงมือพ่อแม่ตลอดนะคะ